อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่นครปฐมค่ะ

คนนึงถือไม้เบสบอลอีกคนนึงถือมีดแล้วบุกไปทำร้ายเด็กปั๊มคนหนึ่ง
เด็กปั๊มโดนทำร้ายไปก็งงไปบอก
พี่ผมเพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียวเอง

เราก็พยายามถามแล้วกลุ่มนี้ไปเจอที่ไหนยังไง

ผมเลยถามเขาว่าพี่มองหน้าผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

เลยมันก็ตามมาแล้วรอบนึงแต่ว่าน้องมันไปน้องมันออกเวรไปออกกะไปแล้วไง
แล้วมันก็มาแล้วตอนกลางคืนมันก็มามาเข้าคนเดียว
กลายเป็นว่าน้องคนนี้ก็บาดเจ็บไม่ได้มาทำงานเลย
ใช่ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาล

เต้คือรัฐพลบุญนาคนะคะอายุสิบแปดปี

เต้เล่าให้นาริสฟังนี่นอนอยู่โรงพยาบาลเห็นไหมรักษาตัวอยู่

ใช่เต้บอกว่าจริงเรื่องมันเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะโดนรุมทำร้ายหนึ่งวันพี่

วันนั้นนะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แวะมาเติมน้ำมัน
ผมนี่แหละเป็นคนเติมน้ำมันให้เขาเอง
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็มองหน้าเต้แบบจ้องตาไม่กระพริบ

ไม่กระพริบเลยเต้ก็เลยถามเขาดีว่าแบบพี่มองหน้าผมมีอะไรหรือเปล่าครับ

กลุ่มนั้นก็ตอบกลับมาว่าแล้วมีอะไรป่ะ

กลุ่มนั้นตอบกลับมาแบบนี้แต่ตอนนั้นเต้ก็ยังไม่รู้นะว่าแบบ

ก็ไม่ได้คิดว่าเต้ไปหาเรื่องอะไรเขาเพราะเพิ่งเข้ามาเป็นเด็กปั๊มได้อาทิตย์เดียวเอง

ผ่านไปหนึ่งวันกลุ่มนี้กลับมาที่ปั๊มอีกรอบ
แต่คราวนี้อย่างที่เห็นในคลิปค่ะไม่ได้มาเติมน้ำมัน
แต่เอาไม้เบสบอลกับมีดมาไล่ฟันเต้จนเต้ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
สุดท้ายไปสลบอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อ
จนถึงวันนี้เต้บอกกับนาริสบอกว่า
พี่เอาจริงนะผมยังไม่เข้าใจเลยว่าผมไปทำอะไรให้พวกเขา

วันแรกเลยที่เจอเขาคือเขามากันสามคนครับ อืม
แล้วทีนี้เหมือนคนหลังเขามองหน้าผมค้างเลยครับ

อืม ผมก็เลยสงสัยว่ามองมองหน้าผมเนี่ย มีอะไรจำเพื่อรู้จัก
คือถามที่ถามเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหาเรื่องเขาเลย
เปล่าครับพี่เขามองหน้าผมจริงครับจริงเลยครับ

ใช่ครับผมเติมมันอยู่ครับแล้วเขามาข้างเขาต่อยผมก่อน

ตอนนั้นไม่คงไม่งงครับเพราะรู้แล้วแหละว่าคงจะเป็นพวกนี้
เต้ตอนนี้ยังต้องนอนอยู่โรงพยาบาลออกจากบ้านออกไปกลับพักตัวที่บ้านไม่ได้
นี่เป็นเพราะว่าเต้เนี่ยโดนไม้เบสบอลฟาดเข้าไปหัวแตกนะคะ
แล้วก็ที่หลังเนี่ยโดนมีดฟัน เย็บเจ็ดเข็มค่ะ

แขนซ้ายเต้ก็หักคิ้วซ้ายเต้ก็แตกโอ้โห
คุณหมอบอกว่ายังไม่ได้กลับบ้านเร็วนี้แน่นอน
ส่วนจะได้กลับไปทำงานปั๊มน้ำมันอีกไหมตอนนี้
เต้บอกว่าไม่แน่ใจเลยครับพี่เพราะว่าตอนนี้แม่เป็นห่วงมาก

คือถ้าไม่พอใจที่เขาจะถามจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ลุมกันขนาดนี้ทำร้ายกันชีวิตมันก็เกินไป
ใช่ค่ะนี่มันคือรุมทำร้ายแบบแล้วเอามีดมาไล่ฟันแบบนี้
แล้วตอนนี้คือเหลือแค่ไปตามตัว
วัยรุ่นหกคนนี้เนี่ยมาดำเนินคดี ยังตามตัวไม่ได้ค่ะ ยังตามตัวไม่ได้นะ รัชพรมองหน้าพี่มีอะไรหรือเปล่า